คดีต่อไปนี้ก็เกิดจากยาเสพติดเช่นเดียวกัน
คุณพ่อคนหนึ่งนะคะเมายาเสพติด
และทีนี้คลุ้มคลั่งค่ะไปขอเงินเมีย
จะเอาไปซื้อยาเสพติดนี่แหละเมียไม่ให้
พอเมียไม่ให้ไปทำร้ายลูก
ลูกอายุสี่เดือนเท่านั้นเองนะคะลูกสาวนะคะ
วิธีการทำร้ายคือจับลูกกดน้ำ
ดน้ำไปด้วยตีไปด้วยกดน้ำไปด้วยตีไปด้วย
จนลูกเนี่ยตายแล้วก็เอาศพลูกไปฝังไว้ที่ป่าช้าค่ะ
วันนี้ตำรวจกองปราบรามและตำรวจชุดสืบสวนสภ.เวียงสะค่ะ
ไปควบคุมตัวนายสุภวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ชี้จุดฝังศพลูกสาววัยสี่เดือน
จุดนี้คือป่าช้าภายในสำนักสงฆ์ทุ่งโศกหมู่ที่เก้าตำบลบ้าน
อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราธานีค่ะ
บริเวณที่เป็นจุดฝังศพของเด็กสี่เดือนเนี่ยนะคะ
พบว่ามีตำรวจลักษณะทำเป็นแนวกั้นเป็นเส้นเหลือง
ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปได้ค่ะ
จุดที่ฝังศพเป็นลักษณะกองดินมีทูบปักอยู่ด้านหน้า
มีขวดน้ำเปล่าวางอยู่มีขวดนมกล่องวางอยู่ค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเอาจอบเอาพลั่วเปิดหน้าดินก่อนเลยค่ะ
ผ้าขุนหนูสีเขียวลายหมีสองผืนมีผืนหนึ่งเล็กผืนหนึ่งใหญ่
คลุมอยู่ด้านบนกล่องพัสดุกระดาษซึ่งกล่องพัสดุกระดาษ
แล้วก็มีคราบน้ำเหลืองมีคราบเลือดติดอยู่ที่กล่อง
มีเสื้อผ้ามีกางเกงมีผ้าอ้อมที่สวมใส่อยู่นะคะ
แต่ว่ามันขาดรุ่ยเพราะมันเต็มไปด้วยน้ำเหลืองน้ำเหลือง
มีแมลงวันตอมจำนวนมากส่งกลิ่นเหม็นค่ะ
เนื่องจากศพถูกฝังใต้ดินหลายวันแล้ว
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นำตัวนางพรณภาอายุยี่สิบเอ็ดปีแม่ของเด็ก
มาชี้จุดที่ฝังศพด้วย
บันทึกภาพทั้งหมดควบคุมตัวกลับไปที่สพเวียงสะ
เพื่อสอบปากคำต่อไปนะคะ

การทำแผนเขาต้องทำหลายจุดในวันเดียวกันเนี่ยนะคะ
ไปชี้จุดต่อค่ะที่บ้านพักจุดเกิดเหตุ

ชี้จุดที่ทำร้ายลูกสาววัยสี่เดือนจนเสียชีวิต
มันคืออยู่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้าน
ก่อนที่จะนำร่างลูกมาล้างคราบเลือดในห้องน้ำ
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในห้องน้ำนั่นแหละหนึ่งคืน

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พบชิ้นส่วนเป็นเทปกาวหล่นอยู่รอบบ้านเลย
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานไปตรวจสอบนะคะ
เนื่องจากเป็นแผ่นเทปกาวชนิดเดียวกับที่พบในจุดฝังศพ
นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนเสื้อแขนยาว
กล่องนมโรงเรียนถูกเผาอยู่ด้านหลังบ้านด้วย
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากนางสายบัวอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นแม่ยายของผู้ต้องหาเอาเรื่องไปปรึกษาญาติ

หลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาลูกสาวก็คือนางพรณภา

ทำร้ายร่างกายและก่อนหน้านี้ทำร้ายลูกสาวคนเล็กอายุสี่เดือน
เป็นลูกแท้เลยนะของนายสุภวัฒน์กับนางพรณภา
กดน้ำตีจนสลบและมาทราบว่าเสียชีวิต
เนื่องจากนายสุภวัฒน์ลูกเขยมีอาการหลอนยาเสพติด
คิดว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของตัวเอง
หลังจากที่รู้เรื่องทั้งหมดคุณยายค่ะ
ก็เลยบอกให้ลูกสาวหนีออกมา
แต่ก็ยังไม่กล้าแจ้งความนะคะเพราะลูกสาวกลัว
ก็จะมีความผิดด้วยเพราะว่าช่วงเวลานั้นอยู่ด้วยกันนะคะ
รวมถึงได้ช่วยสามีเนี่ยฝังลูกด้วยเขาก็กลัวมีความผิดนี่นะคะสำหรับคดีนี้ค่ะ